หน่อยละกันเรื่องนี้ขอพื้นที่ให้แม่เจนนี่หน่อย
พูดรอบที่หนึ่งก็แล้วรอบที่สองก็แล้วนี่น่าจะร้อยรอบแล้วมั้ง
สำหรับอาการที่หลายคนบอกว่าแม่ข้างผอมไปป่ะ
ผอมอะไรขนาดนั้นผอมจนเห็นซี่โครงแล้วแม่คือหลายคนเป็นห่วงนะ
อันนี้ถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยคุณผู้ชม
เรียกได้ว่ากลับมาเจอดราม่าเรื่องรูปร่างมาจนนับครั้งไม่ถ้วนแล้วสำหรับคุณแม่เจนนี่
หลังมาก็เจอวิจารณ์เรื่องรูปร่างไม่เว้นแต่ละวันโดยเฉพาะรูปนี้คุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูเอาเองนะดูกันเอาเอง

สุขภาพดีอันนี้เจ้าตัวเขายืนยันมาแบบนั้น
แต่ด้วยภาพที่เจ้าตัวโพสต์ผ่านทางโซเชียลอันนี้คือเราก็เข้าใจคนดูเหมือนกันนะ
เราดูตอนแรกเราก็แอบตกใจนิดนึง
ก็มีคนไปโฟกัสว่าผอมเกินเหตุไปหรือเปล่า
เรื่องนี้พี่เจนี่ก็มาย้ำตามเดิมว่านี่ก็เป็นรูปร่างปกติของเจน
แต่ว่าถ้าโพสต์บางมุมเนี่ยมันอาจจะทำให้ดูผอมก็เท่านั้นเอง
ส่วนสุขภาพแข็งแรงดีค่ะเช็คตลอดนะ

หมูกระทะกินเปล่ากินจ้า

เป็นคนที่รักการดูแลตัวเอง
เวลาเจอพี่ทุกครั้งก็จะบอกอะเนอะเจนเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพ
แล้วก็รู้ว่าแข็งแรงดีค่ะ
ไม่สู้กับใครค่ะไม่มีแรง

รู้จักหรือยัง

แต่กินอย่างระมัดระวัง
ไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะแต่ว่า
เราเลือกที่จะใช้ชีวิตของเราแล้วก็
ถ้าเราสนใจแล้วกลายเป็นว่าเราจิตตกอะ

แล้วเรารู้ว่าวันนี้เราทำอะไรดีกว่า

โหมดจากเรื่องดราม่ามาที่เรื่องน่ายินดีของเพื่อนรัก

โคการขอแต่งงานกันไปที่ปารีสโรแมนติกมากคุณผู้ชม
แล้วพี่เจนนี่บอกว่ายินดีกับเพื่อนรักมาก

แล้วก็เชียร์ให้มีเบบีตามเพื่อนในแก๊งนางฟ้าด้วยค่ะ
ทุกคนเป็นคุณแม่หมดแล้วนะจ๊ะวุ้นเส้น

แล้วก็อยากจะให้มีวันนี้จริงค่ะ

แล้วก็รู้สึกว่าการมีลูกมันมีความสุขจริง

ที่มาร่วมงานด้วยนะคะน้องนิชา
ก็มาเล่าประสบการณ์ที่ไปร่วมเดินแฟชั่นที่ปารีสจ้ะ

งานนี้ก็บอกด้วยว่าได้รับกำลังใจดีจากทั้งครอบครัว

ส่งกำลังใจให้นิชาเสมอค่ะ
แล้วก็ตอบประเด็นที่ไปสัมภาษณ์นะ
เขาไปชมพี่โตโน่ว่าใครหล่อที่สุด
นิชาบอกว่าพี่โตโน่หล่อที่สุดในสายตานิชา
แล้วถ้าต้องแบ่งคำชมว่าเออหล่อมากหล่อบาดใจเนี่ย
นิชาอยากจะแบ่งให้ใครบ้างไหมนิชาบอกว่ามีค่ะ
อีกหนึ่งคนที่เบียดโตโน่มาเลย เทใจให้เต็มที่กงยูไปเลยจ้ะพี่จ๋า ใครอะ
ซุปตาเกาหลีนะจ๊ะอาจจะเป็นยังไงไปฟังเสียงน้องนิชาคนสวยหน่อยค่ะ
คือเขาหมายถึงว่า เออมันก็หมายความอย่างนั้นแหละเนาะก็ก็ค่ะก็หล่อจริงๆค่ะ ก็กงยูเฉยๆค่ะ ใช่ กงยูหนูขอให้กงยูไว้คนหนึ่งแล้วกัน เขารู้อยู่แล้วว่าหนู อ๋อ แต่ให้กงยูคนเดียวเลย